ออบจมหาสนุก

อบจ. กลับมาสนุกกันต่อกับรายการอบจมหาสนุก
วันนี้แหละเราจะได้เห็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ
ของอบจจังหวัดสมุทรสงครามกับช่วงขอแรง
ช่วงขอแรง
มาที่จังหวัดสมุทรสงครามใครจะรู้นอกจากมีอาหารทะเล
มีผลไม้ยังมีขนมครกที่ขึ้นชื่อด้วย
งงมาก เลย ยังไงฮะ ท่านนายก ยังไงคะท่านอบ จคะ
เวลาไปทำบุญตักบาทเนี่ยเราใส่ของข้าวอย่างเดียว
ก็คิดว่าทำยังไงจะใส่ของหวาน
ทำเป็นขนมคก ก็เลยตักบาดขนมคกไปตลอด
และในวันนี้รายการอบจมหาสนุก
จึงได้นำประเพณีตักบาดขนมครกมาดัดแปลงเป็นเกม
ให้ชาวบ้านได้ประลองความสามัคคีกัน
กับเกมที่มีชื่อว่าขนมครกหันศาเฮฮาหน้าเตา
ซึ่งกฎิกาก็ไม่ยากครับ
เริ่มจากด่านที่หนึ่งแม่แม่ตักแป้งใส่กาให้เต็ม

จากนั้นด่านที่สองชาวบ้านจะต้องหยอดแป้งลงเตาขนมครก
และหยิบหน้าขนมครกไปให้ด่านที่สาม
ซึ่งในด่านที่สามครับทุกคนเนี่ย
จะต้องหั่นผักโรยหน้าขนมคกและหยิบใบตองวิ่งไปให้ในด่านที่สี่

ชาวบ้านมีหน้าที่เย็บใบตองและนำไปใส่ขนมครก
ทั้งหมดนี้มีเวลาเจ็ดนาที
ถ้าทำได้ก็รับเงินรางวัลสนับสนุนชุมชนไปเลย
เราจะเริ่มเกมนี้แล้วนะคะ

ขนมคกหันศาเฮฮาหน้าเตา

นี่
ไป เร็วไปไปแล้วไปแล้วไป

เหนื่อยยัง พอแล้ว

เค โอ้ยนี่เคมืออาชีพมากเคเร็วเร็ว

เร็ว เร็วเร็ว นี่ไป
อะแม่จ๋า เอา
ด้วย
เลยแม่วิ่งเลย ไปนู่นเลย ไปไปไปไปไป

ระวังมือกัน

หยอดแล้วค่ะ
ไวสุด

มาพร้อมแค่หรือยัง

หน่อย ผ่านไปแล้ว
เกือบสองนาทีแล้ว ไม่กดดันเลย
มีเวลาอยู่ครับมี

มาแล้วมาทางนี้

ฟักทอง หกนาทีครึ่งแล้วเหลืออีกสามสิบวินาที สามสิบวินาทีเร็วเร็วเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนลงไปก่อน จะทันหรือไม่ ไม่หกนะ ไปลงไปลงไปโอ้ยเรียบร้อยครบถ้วนทุกกระบวนการครับ
กว่าจะผ่านไปแต่ละด่านเนี่ยทำเอาแม่แม่ยายเหงื่อตกมือหงิกมือพองกันไปหลายคนเลยล่ะครับ
มาลองนับกันดูครับว่าจะทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือเปล่า

ครบครับสิบ สิบกระทง แต่

โดนกันคนละกระทงไป
โดนคนละ คดีไป ใช่ กระทงคนละอย่าง ไม่ใช่คดีความ
กระทงแบบนี้ถูกต้องนะคะ แต่มาดูเวลากันหน่อยดีกว่า เออ

ได้

กระทงครบมาดูเวลาค่ะ เวลาที่ทำไป

หูย สาม เลยแล้ว

นาที สามสิบเก้า วินาทีค่ะ
ก็รับไปเลย สามหมื่น บาทค่ะ

นะครับ อ้าวถือถือถือ อ้าวเฮ้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ท่านนายกอบจจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณสมจิตจงจอหอด้วยนะคะ
และที่ขาดไม่ได้เลยเดินทางมาแบบสะดวกสบาย
พี่สมจิตนี่ลงรถมาอย่างหล่อเลย

ที่เราใช้เป็นสถานที่แข่งขันที่นี่ค่ะพี่ลิงค่ะ
ต้องขอขอบคุณโรงเรียนวัดปากสมุทรด้วยค่ะ

ไปไปหาท่าน

สามัคคียกจังหวัด

ระลึกจากรายการอบจมหาสนุก

แล้วตอบคำถามเข้ามาในเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกว่า
เมนูอาหารประจำจังหวัดสมุทรสงครามช่วงขอชิม

ระหว่างหนึ่งปลาทูซาเตี๊ยะ
หรือสองปลาทูสามรส
ประกาศรายชื่อผู้ที่ตอบคำถามถูกต้อง
และทำตามกติกาสองท่าน
ทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกในวันศุกร์ถัด
ไปหลังจากรายการออกอากาศนะครับ
อบจ.